สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
เลยค่ะวันจันทร์ต้นสัปดาห์ สวัสดีครับแองจี้ครับ สวัสดีครับ
ไม่มีไฟอะ ไฟแรงนะเราอะ ไฟแวบๆนะฮะไฟแวบๆ
นี่ไงคะรับจ้างเปิดงานต้นคริสต์ไวคริสต์มาส
เดี๋ยวนี้เปิดเต็มแล้วคุณแม่ แน่นอนสิก็มันจะคริสต์มาสอยู่แล้ว อีกตั้งนานนะอีกตั้ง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

มันอยู่ที่วาสนาของคนแล้วกันนะคะ อุ้ย

จ่ออวสารฟาร์มไก่หลายร้อยล้านนะครับ
วันนี้นะครับนายอัตภพลเจริญชันศา
อธิบดีกรมป่าไม้พร้อมคณะทำงาน

ของนางสาวปรินาไกรครุบสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐนะครับ
มีผลตรวจสอบการบุกลุกป่าจำนวน สี่สิบหกจุดหนึ่ง ไร่
หลังตรวจสอบนะครับที่ดินฟาร์ม เขาสวนฟาร์มเนี่ยนะครับในพื้นที่ตำบลรางบัว
จอมบึงจังหวัดราชบุรี พบว่ามีการรุกล้ำที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีสามสิบไร่
แล้วก็อยู่ในแนวเขตตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่อีกสิบหกไร่
รวมบุกลุกป่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่สิบหกไร่
อธิบดีกรมป่าไม้นะครับได้มอบหมายให้คณะทำงาน
นำเรื่องเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน
กองบังคับการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อดำเนินการตามระเบียบและกฎหมายต่อไปในความผิดนะครับ
นั่นก็คือ หนึ่ง ก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าทำด้วยประการใดๆ
อันเป็นการทำลายป่าเข้ายึดถือและครอบครองป่านะครับ
เพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในดิน
ก่อสร้างแพ่วถางทำด้วยการประการใดนะฮะ
อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ

นะครับแล้วก็สามนะครับเข้าไปยึดถือครอบครองก่อสร้างเผาป่า
ทำด้วยประการใดให้เป็นการทำลาย

โดยไม่มีสิทธิ์ครอบครองหรือไม่ได้รับอนุญาต
จากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามความผิดประมวลกฎหมายที่ดินนะฮะ เนี่ยครับ อืม โอ้โหดูสิ อืม ซึ่ง เป็นประเด็นเลย ก็ต้องดูกันต่อไปไม่รู้จะยังไงทางคุณปรินาเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้รุก เยอะเนาะ
ทางทางฝั่งของป่าไม้ก็บอกว่าก็ลุก
เนี่ยนะครับ เขาจะฟ้องทนาย นี่ใช่ไหมคะคุณอาชริยะ
เขารู้สึกเขาจะฟ้องนะฮะต่างคนต่างก็ฟ้องแจ้งความกันคุณอาชิระก็ไปไปแจ้งมั้ง
คุณอะไรที่ออกมาออกตัวเออว่างั้นนะ มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เข้าสู่เดือนธันวาเต็มตัวเรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเคยไปแล้วเจอแบบว่าเต็นต์ที่เป็นเชื้อรา

ผู้ประกอบการที่พักม่อนแจ่มเขาก็ยืนยันนะคะว่าเต็นต์ปลอดภัย
ไร้เชื้อราแล้วก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว
จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะได้โพสต์รีวิวที่พัก
ซึ่งแบบเป็นชื่อดังมากในจังหวัดเชียงใหม่ก็จองเป็นเต็นท์ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะคะ
แต่กลับเจอเต็นต์ขึ้นราโดยขอให้ทางที่พักมีการปรับปรุงให้ดีกว่านี้
ตามที่มีการเสนอข่าวไปแล้วล่าสุดค่ะ
วันนี้นะคะนายสุรินณฑีไพรวันผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
ที่ปรึกษากลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่ม
ก็เปิดเผยว่าหลังจากที่มีข่าวทางสื่อโซเชียลออกไปนั้นปุ๊บ
ขณะนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนของการท่องเที่ยวม่อนแจ่ม
ก็ได้ร่วมกันแก้ไขปรับปรุงเต็นท์ที่เป็นเชื้อราเอาออกให้หมดเลย
และยืนยันบอกว่าเต็นท์ที่นำมาติดตั้งใหม่นี้เป็นเต็นท์ใหม่
และปลอดภัยจากเชื้อรายอย่างแน่นอน
พร้อมกับต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพักแรมบนม่อนแจ่มได้อย่างปลอดภัย

ด้านนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดสมุทรปราการท่านหนึ่งก็เดินทางมาเที่ยวที่พักแรมที่พักดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ในช่วงคืนที่ผ่านมาก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าเต็นท์มีเชื้อราตัวเองก็ตกใจเหมือนกัน
แต่เมื่อเดินทางมาถึงที่พักแล้วก็พบว่าทางผู้ประกอบการเปลี่ยนเต็นท์ใหม่ทั้งหมดแล้วค่ะ
มีความสะอาดไม่มีเชื้อราจึงขอให้คนที่จะมาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้ว
อย่างไรก็ตามนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเดินทางมาตรวจสอบความปลอดภัย
มันสูดแล้วมันเข้าไปได้ใช่ไหมคะ ได้ อืมเชื้อรานี่มีสิทธิ์ตายได้นะถ้าเข้าไปอยู่ในร่างกาย มันก็มีสิทธิ์นะ

แต่มีการเปลี่ยนแล้วก็โอเคนะไปเที่ยวกันได้คุณผู้ชม

เรียกว่าช็อกออนไลน์เลยทีนะ
สำหรับคู่บ่าวสาวนะฮะ

ตอนนี้เนี่ยทางภาคใต้ถ้าเราจะพูดกันแล้วเนี่ย

แล้วก็น้ำก็ท่วมกันแบบสุดฤทธิ์เลย

ฝ่าฟันไปแต่งงานกัน

แล้วก็พูดกันเยอะมากกันเลยทีเดียว

จูงมือเข้าสู่งานวิวาถ้ำกลางสถานการณ์น้ำท่วม
อย่างที่เราเห็นภาพตอนนี้เลยนะคะนะ

บรรยากาศของบ่าวสาว

ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ที่ฝนตกหนักนะ

บ่าวสาวนี่นะคะชาวมุสลิม
จึงต้องพากันลุยน้ำลงเรือ
เพื่อที่จะจูงมือเข้าพิธีแต่งงาน
โดยระบุว่าน้ำท่วมเนี่ย

สำหรับวันสำคัญอะไร

นะในฐานะที่ช่างภาพเนี่ยก็ไม่รีรอนะคะก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ทั้งคู่เนี่ยที่ได้ประสบในวันนั้นเนี่ยนะคะมาถ่ายทอดผ่านรูปถ่ายเนี่ยนะคะให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับชมกันเลย
ซึ่งก็โพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็มีคนแชร์กันไปเกือบตั้ง สามหมื่น ครั้งเลยนะ
แต่ล่าสุดนี่สิคะคุณ

อยู่ก็จะมาวุ่นวายกับชีวิตแหละ
ถึงกับช็อกในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยระบุว่า

กำลังดู ข้อมูลให้คุณ ตั้งแต่ภาพที่ถูกแชร์ออกมาเนี่ยนะคะ

เอาไปเป็นเรียกว่าเป็นว่าตามที่ได้เห็นเนี่ย

แต่ดันมีแบบอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น

เขียนอย่างนี้นะปรบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก

อยู่ไม่ได้เลยไม่ให้เกียรติครอบครัวเลย

อ้าว อยู่ไหนวะ
ครอบครัวไม่ฉันก็อ่านตามโทรทัศน์ไงแล้ว
มันซูมเอาท์ก็เลยอ่านไม่ทัน

อันนี้เขาบอกว่าอินบล็อกเข้ามาเยอะมากเนี่ย

ความสุขอันนี้นะมันอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นนะ

เราครอบครัวเราดูแลลูกคุณถึงสามคน
โดยที่ไม่ได้หวังอะไรจากคุณเลย
คุณข้ามหัวพ่อแม่เราไป
ไม่ให้เกียรติท่านตั้งแต่แรกเลย
สงสารพ่อแม่เราที่โดนหยามขนาดนี้
ใครไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้สึกหรอก

หนีเมียตัวเองไปแต่งงานกับผู้หญิงใหม่
โดยที่ผู้หญิงเก่าเนี่ยที่มีลูกด้วยกันแล้วสามคนเนี่ยนะ

โดยที่แบบว่าเอาลงมาโพสต์เลยบอกว่า
เนี่ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเข้าใจไหม

แล้วพ่อแม่ฉันก็มีทำไมต้องแบบว่าข้ามหัวพ่อแม่ฉันไป
ผลปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น

เขาก็เลยออกมาพูดอย่างนี้ว่า

จากที่เห็นในโพสต์ทางทางดีบ้างได้ไหม

คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่

น้ำลุยน้ำมาเนี่ยก็นี่ก็คือคนที่สอง

ก็รับรู้เป็นเดือนแล้ว
ซึ่งบางคนเนี่ยมาแบบว่า

หนีภรรยาไปแต่งงาน

ไม่ได้หนี ในงานเนี่ยภรรยาคนแรกก็ไปด้วย
เขาเป็นคนอิสลามเขามีเมียได้กี่คนล่ะ
คนนึกออกไหมล่ะดังนั้นเนี่ยเขาอันนี้แค่คนที่สอง
เดี๋ยวก็จะมีสามสี่ต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้น
แค่ว่าถ้าเกิดจะแต่งงานใหม่ต้องได้รับการยินยอม
ต้องรับการยินยอมซึ่งอันนี้ก็เมียเขาบอกเมียเขาก็อยู่
เขาบอกว่าในงานภรรยาคนแรกก็ไปด้วย

หรือไงอืมก็ว่างั้นมั้ง
เพราะวันนี้ตอนแรกตอนเช้ามีทุกคนชื่นชมว่าโอ้โห
อย่างตอนนี้ที่แถวสุหายโกลกแถวอำเภอใกล้เคียง

ซึ่งคนก็ออกมาชมแบบว่าอุ๊ยน่ารักจังเลย

มีเมียแล้วก็คืออย่างนี้ก็มีสิทธิ์ว่าทางเพื่อนของเมียคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ก็คงจะรู้อะนึกมาอาจจะเป็นเมียคนที่หนึ่งก็ได้นึกออก
เขาก็คงแบบว่าเออคงมาเขียนคือโมโหแทนเพื่อนไง
แต่หารู้ไหมว่าเขามีสิทธิ์มีเมียได้ตั้งสี่คน
เนาะเขามีเนี่ยมีนะอันนี้เธอน่าจะเป็นอิสลามนะ
เธอมีได้สี่คนเลยนะอุ้ยดีเลยนะ
นี่ไงมีอะไรปลาไหมสุหลีมาเดวีมาโตลิกูเหมาลางี
นี่ห้าตำแหน่งเอาไหม ไม่ ไม่รับไม่ได้ใช่ไหม อื ม
คนกรุงเทพค่ะโอ้รีบบอกคุณแม่ออกตัวรวดเร็วเลย

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นประเด็นในสังคมเหมือนกันนะครับ

เป็นคลิปรถกระบะคันหนึ่งพุ่งชนรถเก่งคันหนึ่ง
รถเก๋งกระเด็นไปโดนรถกระบะอีกคันหนึ่งนะครับ

ที่สำคัญถอยหลังออกมาแล้วก็ชนซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ดูนะฮะ ถอยแล้วเสร็จปุ๊บพุ่งชนเข้าไปอีกทีหนึ่ง
กรณีนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านอีกแล้ว
แต่คนที่ขับรถชนนี้ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ
เป็นเพื่อนของคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้
จะเข้ามาเอาของขนของกันก็บอกเขาเข้าบ้านไม่ได้
พยายามที่จะแจ้งรถคันที่จอดอยู่แล้วสองคันเนี่ยนะฮะ
ปรากฏแจ้งไปสองชั่วโมงไม่มีใครมาก็เลยบันดาลโทสะขับรถพุ่งชนเลย
เนี่ยนะครับคือจากกรณีที่คลิปรถยนต์กระบะเนี่ยนะครับ
ขับพุ่งชนเข้าที่รถยนต์เก๋งที่จอดอยู่ภายในซอยตัน
ภายในหมู่บ้านนครทองซิตี้ซอยหนึ่งจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก่อนที่รถยนต์กระบะจะขับหลบหนีไปทางปากซอยหน้าหมู่บ้าน
ซึ่งมีกล้องวงจรปิดนั้นจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
อย่างผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ล่าสุดวันนี้ครับ
นายวิชิตพิราศรีอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของรถเก๋ง
รวมถึงนายปรัชญาวงโอดอายุสี่สิบปีนะครับ
เป็นเจ้าของรถเก๋งแล้วก็รถกระบะคันที่ถูกชน
คือทั้งคู่เนี่ยนะฮะคือเป็นเจ้าของรถกระบะคันข้างหน้า
แล้วก็อีกคนนึงเป็นเจ้าของรถเก่งคันนี้
ซึ่งถูกพุ่งชนในหมู่บ้านนครทองซิตี้เดินทางไปให้ปากคำนะครับ
กับพันตำรวจโทสมัยเจริญราชพนักงานสอบสวนสพบางปู

นะครับนายปัญญาเนี่ยเล่าว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่จอดยาว
ซึ่งปกติแล้วเคยจอดแต่จอดพักเดียวแล้วก็มาขยับออกนะฮะ
แต่ว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรจนกระทั่งในครั้งนี้มีงานกีฬานะครับ
เพื่อนเนี่ยมาแต่งตัวที่หน้าบ้านเสร็จก็มาจอดรถที่หน้าบ้าน
แล้วก็เอารถเนี่ยออกไปเออโทษนะฮะเอารถไปจอดไว้ตรงนี้
ขณะเดียวกันนะครับทางด้านนาย วันลบปิ่นมอนนะฮะ
อายุสี่สิบสองปีเจ้าของบ้านที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเรื่อง
และนายพัศกรเพชรชำลินะฮะอายุสี่สิบปีเป็นคนขับรถกระบาดที่พุ่งชน
โดยให้ฝ่ายผู้ก่อเหตุเข้ามานั่งรอในห้องของเจ้าหน้าที่
ฝ่ายสืบสวนก่อนเพื่อรอสอบปากคำ
นายพัศกรคนขับรถกระบะเปิดเผยนะครับว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ตนขับรถมาเพื่อที่จะขนของที่บ้านของนายวันลบ นะฮะ
ก็เรียกว่าต้นไม้เนี่ยก็ยกไม่ได้เพราะรถเก่งเนี่ยจอดขวางอยู่
จะเอารถเข้าบ้านเพื่อยกโซฟาก็เข้าไม่ได้อีก
ก็รออย่างนี้นะฮะประมาณสองชั่วโมงมีการเข้าไปบอก ใน ไลน์ของกลุ่มหมู่บ้านแล้ว
ก็ปรากฏว่าไม่มีใครนะครับที่จะไปเรียกรถคันนี้มาถอย
ก็เลยเกิดบันดาลโทษะก็เลยขับรถพุ่งชนซะแบบนี้นะฮะ
ก็ยอมรับตัวเองนั้นผิดนะครับ เนี่ยนะฮะ บอกกรุณาเลื่อนรถด้วยนะ
เนี่ยครับเขาก็เลยโกรธ
ชั่วโมงเนี่ยใช่ไหมรอ สองชั่วโมงก็รอสองชั่วโมง นะครับ
แต่ทีนี้ทางฝั่งของคนที่ถูกชนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปจอดขวางแต่อย่างใดนะ
เขาจอดฝั่งตรงข้าม ยังไงก็เข้าได้เพราะถนนมันกว้างอืม
แต่ว่าเพื่อนของรถกระบะที่ขับไปชนเนี่ย เคยทะเลาะกับเขามาก่อน

มีเสียงกันมาก่อนแต่ไม่เคยรุนแรงขนาดนี้แต่ครั้งนี้ รถที่ขับมาชนเนี่ยเป็นรถของเจ้าของคาแคร์เคยเปิดอยู่หน้าหมู่บ้าน
ก็เป็นเพื่อนของเจ้าของบ้านที่เคยมีปัญหากันกับเจ้าไอ้รถที่มาจอดแล้วถูก ชน ก็อยู่ดีก็ขับมา อืมอืม
ชนแบบนี้ แต่ว่าทางคนที่ชนเขาก็บอกแล้วเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบทั้งหมด เออ เออ ขอให้สะใจอย่างงี้ฮะ เพื่ออะไร เนาะไม่เอา วูบหนึ่ง โกรธไง ขึ้นเลยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ แองจี้ถูกลอตเตอรี่ไหมคะคุณผู้ชมถาม โดนอ้าวสองสองใครพูดอะ สองสองอะ วันนั้นมีคนพูดในรายการคุณแม่แหละ วันไหนก็ไม่รู้อะ ใช่เหรอไม่ใช่ ไม่แน่ใจอะแต่รู้ว่าได้
ยินอะหรือว่าตัวเองสองสองอะเนอะใครวะ วันนั้นเรามีใครกัน มี วันนั้นที่เรา มีเลข ห้า มีห้ามาแรงมาก มีสาม และที่บอกว่า ห้าก็มานะคะ
ห้าก็มาจริง ห้าสองสอง ไม่ ใครพูดอะแล้วเธอเป็นคนบอกว่าสองสองมันออกไปแล้ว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
ไม่มีมดดำมะหรือว่ามด มดดำ หรือว่า ถ้าคุณแม่แหละวันนั้นวันศุกร์นี้ก็เซตเนี้ยค่ะ
สามคน นี่แต่เราไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยไม่มีเลขนี้ ไม่ได้พูดเรื่องสองสอง
มีเลขบ้านนั้น เป็นเป็นเบอร์เบิ้ลอะเบิ้ล มีแต่มีแต่เลขอะไรสะสะอะไรสามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกับหนึ่งสามหรือสามสองสองสามเออที่บอกออกไปแล้ว
เออนี่ไง สามสองสองสาม แต่อันนี้มันสองสอง ใช่ไหม
ใช่ นะ ก็แปดหนึ่งนะแม่เลขท้ายแปดหนึ่ง อ้าว
สบายใจพักก่อนพักก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีเรื่องอะไรครับ

กลับมาครับ เอาล่ะ มาโปรวิทใช่ไหม โปรวิท อันใหม่เลยอะเพิ่งเคยเห็นนะ มา มาโน
เราก็นั่งดูไปด้วยนะคะว่ามีอะไรในโฆษณาของเราบ้างอะไรอย่างนี้
ดีค่ะน่ารักมากเอาล่ะคนกรุงเตรียมเฮเลยนะคะ
ถึงสิบ ธันวาคมนี้เขาบอกเลยว่าอุณหภูมิจะลดแบบฮวบฮาบ หก อีกแล้ว
ถึงแปดองศาคุณผู้ชมค่ะยอดดอยนี่เรียกว่าหนาวสะท้านเลย
วันนี้ เขาบอกกรุงเทพด้วยคุณแม่นาวากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา บนดอยมันต้องหนาวอยู่แล้วแหละ
ก็ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน
และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยในช่วงวันที่สามถึงสิบธันวาคมนี้
ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง
โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง แปดถึงสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
บริเวณ พื้นราบ เขาบอกอย่างนั้นค่ะ ถามจริง
บริเวณพื้นราบอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะคุณแม่
ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงเก้า องศาเซลเซียส
บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียส
ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพ
เนื่องจากว่าอากาศหนาวที่มันอาจจะเย็นลงแบบพวกภาพนิดนึง
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น
ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณชายฝั่งภาคใต้
ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง
ชาวเรือก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะ

แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา

เลยก็ได้คุณผู้ชมง่ายหนึ่งหนึ่งแปดสองได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ

นี่เย็นนะ เพราะตอนนี้ตอนกลางคืนในกรุงเทพประมาณยี่สิบหก ยี่สิบแปด ถ้าสิบ

หรือว่าถ้ามีเวลาช่วงนี้ขึ้นยอดดอยหนาว

เพราะว่าคนที่อยู่ดอยบางทีเขาก็
เขาก็หนาวเย็นบางคนไม่มีผ้าห่มไม่มีอะไรอย่างนี้

ก็เอาแบบพอดีพอดีเนอะไม่ต้องแบบหนาวจัดมากอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวเราก็ช่วยกันบริจาคผ้าห่มกันอีก

เบาหวานเนี่ยมันเริ่ม ต้นจากเด็กๆเป็นกันแล้วนะซึ่งน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวไม่ได้ใช่
หรับคนเป็นผู้ใหญ่หรือว่าสูงอายุนะที่จะเป็นเด็กเริ่มเป็นกันแล้ว
ก็เลยมีเรื่องราวที่จะต้องแบบเข้มงวดกัน
นางศิลปะสวยระวีแสงศูนย์
ก็เป็นประหลัดนะฮะกรุงเทพมหานครเนี่ย
เขาเปิดเผยอย่างนี้ว่าตามที่สื่อมวลชน
เสนอข่าวผลการศึกษาของคลินิกต่อมไร้ท่อเด็ก
โรงพยาบาลจุลาลงกรเขาพบว่า
สัดส่วนของโรคเบาหวานชนิดที่สองในเด็กเนี่ย
แล้วก็ในวัยรุ่นเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ
โดยสาเหตุว่าเบาหวานในเด็กแล้วก็วัยรุ่นเพิ่มขึ้น
เพราะว่าพฤติกรรมของการบริโภคหวานแล้วก็ขนมในโรงเรียนค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยสำนักการศึกษากอทมเนี่ยนะคะ
เขาได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน
เพื่อจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นในพื้นที่กรุงเทพ
ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โดยสนับสนุนเนี่ยนะการจัดเมนูอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ
ให้มันเหมาะสมกับความต้องการของนักเรียนนะฮะเป็นรายบุคคลเลย
โดยที่รวมถึงโครงการเด็กไทยไร้พุงด้วย
ซึ่งตามโครงการนี้นะคะก็ได้ส่งเสริมให้เด็กๆทั้งหลายเนี่ยคือนักเรียนเนี่ยออกกำลังกาย
เพื่อจะควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกันเลย
ขณะเดียวกันโรงเรียนในสังกัดของกรทม.
เขาก็ประสานขอความร่วมมือกับสำนักงานเขต
โดยให้ครูแล้วก็ฝ่ายเทศกิจเนี่ยช่วยกันดูแลคุณภาพอาหารกันหน่อยนะ
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของร้านอาหารเนี่ย
หรือว่าตามแผงลอยหน้าโรงเรียนหรือว่าบริเวณใกล้เคียงโรงเรียนนี่แหละ
อีกทั้งนะคะรณรงค์เนี่ยนะไม่มีน้ำอัดลม
แล้วก็ผลักดันให้ปลอดน้ำอัดลมในโรงเรียนที่อยู่สังกัดกอทม.
ซึ่งทุกโรงเรียนในสังกัดกทมเนี่ยนะเขาได้ไม่ไม่มีการจำหน่ายน้ำอัดลมแล้ว นะ
ตามมาตรการแล้วก็ประเมินคุณภาพสถานศึกษา
พร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการ
แล้วก็โทษของน้ำอัดลมในรายวิชาสาระการเรียนรู้
การงานอาชีพแล้วก็เทคโนโลยีทุกระดับชั้น
โดยบูรณาการกับกิจกรรมโครงการอาหารเช้าแล้วก็โครงการอาหารกลางวัน
ถึงได้บอกว่าถึงแม้เขาจะเป็นการระงับไม่ให้มีการแบบว่าขายน้ำอัดลม
เขาก็ยังมีการบอกกล่าวนะสั่งสอนแล้วก็เรียนรู้ด้วยนะว่า
โทษของน้ำอัดลมเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่ใช่อยู่ก็งดปั๊บแล้วก็แบบอ้าวทำไมล่ะ
ไม่มีเหตุไม่มีผลเขาก็จะมีเหตุและมีผลให้เลยทีเดียว
ประหลัดกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากนี้เนี่ยนะคะ
สำนักอนามัยกทมเนี่ยเขาก็ยังได้ประสานความร่วมมือเนี่ยกับสำนักงาน
คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ซึ่งสำนักการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ได้มีการแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินหวานของเด็กอีกด้วย
ซึ่งอันนี้มันก็จริงนะมันก็เป็นอันตรายมากเลยทีเดียว
อันนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งนะกับการที่แบบว่าระงับไม่ให้มีน้ำอารมณ์เกิดขึ้น
ในโรงเรียนของกรทมนะอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับของเอกชนนะ
นั่นก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเพื่อจะเป็นการปรับเขาเรียกว่าพฤติกรรมเด็ก ใช่กับการกินก่อนแล้วต่อไปดิฉันก็คิดว่าน่าจะแบบว่าเรื่อยไล่ไปจนถึงเนาะ เออในเอกชนทั้งหลายเนี่ยซึ่งอันตรายมากนะจะบอกให้ เออเด็กเป็นเบาหวานตั้งแต่เด็ก การกิน อันตราย
มันยังไง ใช่นะครับก็ต้องระวังอย่าให้ไป ดื่มน้ำอัดลมกันมากมายนะฮะ เอ้า มากไป
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับเขามีการอาจจะประจำการนักรบไซบอร์ก ในปี สองพัน อืม
นี่แบบนี้ นี่เห็นไหม อันนี้นะ อุ้ยเก๋จังเลย
เขาได้มีการเผยแพร่นะครับรายงานฉบับหนึ่งที่ระบุว่า
เทคโนโลยีล่าสุดนะครับที่ช่วยเสริมสมรรถนะ
การมองเห็นการได้ยินและการใช้กล้ามเนื้อให้กับทหารอเมริกันนั้น
จะพร้อมนำมาใช้ได้ในปี สองพัน
และจะทำให้แผนประจำการของนักรบไซบอก
ในกองทัพมีความเป็นไปได้สูงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
รายงานดังกล่าวนะครับมีชื่อว่าทหารไซบอก
การผสมผสานมนุษย์กับเครื่องจักรนะฮะ
และผลกระทบต่ออนาคตของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ
ได้มีการระบุถึงความสามารถทางเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ
จากสี่ด้านที่ผ่านมาการประเมินแล้วว่าน่าจะพร้อมใช้งานกับทหาร
ที่เป็นมนุษย์ได้ภายในสามสิบปีข้างหน้านี้
ซึ่งได้แก่การเสริมสมรรถนะดวงตา หู กล้ามเนื้อแล้วก็สมองนะครับ
ทีมนักวิจัยผู้จัดทำรายงานดังกล่าวก็ระบุนะครับว่า
การสร้างนักรบไซบอกนั้นมีความสามารถเหนือมนุษย์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมประสิทธิภาพของระบบประสาทในสมองโดยตรง
จะนำไปสู่การปฏิวัติกลยุทธ์ดำเนินแผนการรบสมัยใหม่อย่างแท้จริงนะครับ
นอกจากนี้ครับดวงตาของนักรบไซบอกเอง
สามารถมองเห็นและประกอบสร้างภาพได้ชัดเจนขึ้น
ช่วยให้การระแวดระวังภัยและการรับรู้สถานการณ์รอบข้างได้ดีขึ้น
ส่วนหูของนักรบไซบอกนั้นช่วยให้การสื่อสาร
และระบบคุ้มกันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
อย่างไรก็ตามนะครับรายงานฉบับนี้ยังแสดงความกังวลด้วยว่า
หลังจากปี สองพันห้าสิบ ไปแล้วเนี่ยการนำเทคโนโลยีไซบอร์กมาสร้างมนุษย์เสริมสมรรถนะจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในหมู่ประชาชนทั่วไปจนอาจจะทำให้เกิดปัญหาความไม่สมดุลและไม่เท่าเทียมกันทางสังคมรวมทั้งปัญหา
ทางกฎหมายความมั่นคงปลอดภัยและปัญหาเชิงจริยธรรมได้
ต่อไปนี่คือคนเราจะสามารถแบบมีพละกำลังที่เข้มแข็งได้เลยนะ
เข้าใจต่อไปใครมีเงินไหมคะเป็นนายทุนเนี่ย
เจ้าของกิจการใหญ่ก็จ้างทหารไซบอกเดินตามได้
หรือสั่งยิงสั่งอะไรอย่างนี้ได้
แต่ในช่วงแรกเขาจะเอามาผสมผสานกับมนุษย์ก่อน
ก็คือหูเนี่ยสามารถที่จะได้รับรู้ได้ยิน ได้ยินเสียงอะไรที่แบบชัดเจนขึ้น
ก็เหมือนเราดูหนัง ไซไฟ เลยเนาะ ไซไฟ พูดไกลๆเราอาจจะได้ยินอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเออ เออ
มองกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ซึ่งแบบจะแบบแข็งแกร่ง
อาจจะเป็นเนื้อคนผสมกับพวกไฟเบอร์

แต่ว่าไม่ได้เอาไปตีกันใช่ไหม
นี่ไงเป็นทหารก็ต้องตีสิคุณแม่
ก็นี่ไงทำไมต้องเอามาสร้างไปเพื่อเอาไปลบกันวะไม่เข้าใจอะ
แต่เคยอ่านหนังสือเล่มนึงเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วว่า
มนุษย์ในยุคเซเปียนของเราเนี่ยก็จะรู้ว่าการสู้รบกันไม่ได้มีประโยชน์อะไร

ว่าเพราะว่าสู้ไปสุดท้ายเราก็จะเห็นจากสงครามต่างเนี่ยเวลา
เวลาสู้กันแล้วสุดท้ายก็จะมีแต่แค่คนตายแล้วก็

ขึ้นมาพวกนี้มันไม่มีไม่มีจริยธรรมไงคุณแม่ เอาก็ให้อีพวกนี้มาตีกันเอง เนี่ยเหรอ สั่งให้มันไปตี กันเองไม่ใช่ อ้าว มันก็ฆ่าคนสิคะสุดท้ายมนุษย์ก็จะถูกล้างเผ่าพันธุ์แต่เขาบอกว่า ตอนนี้ที่เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ย
คือยุคเซเปียนเนี่ยวันหนึ่งก็จะมีมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเนี่ยเกิดจากการขยายพันธุ์ผส
จี เอ็ม โอ ตัดต่อเนี่ยก็จะกลายเป็นมนุษย์อีกยุคนึงขึ้นมา ยุคอย่างคนมนุษย์อย่างเราก็จะหายไปเหมือน

ค่อยหายไป เออก็ดีเหมือนกันเนาะ ก็นี่ไงอันต่อไปนี่จะพูดถึงเรื่องของซากดึกดำบรรพ์
ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปบางคนก็ขนอยู่อะไร

นี่ นี่ยังไม่ได้จัดการนะ
กลางวันมึงยังจะมาอวสารมื้อกลางวันนะฮะ

ก็ไม่รู้นามสกุลเราสะกดอ่านถูกไหมนะคะ

บอกว่าขอความรู้
หินที่สวนเนี่ยมีซากคล้ายสัตว์ยุคดึกดำบันฝังอยู่ด้านใน
ซึ่งหินที่พบเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างที่เจ้าของโพสต์นะคะ
ขนก้อนหินจากหลังบ้านมาตกแต่งจากสวนร้านของตัวเองนี่แหละ

ภาพซากที่พบหินนั่นน่ะคือไข่นอยหรือว่าพลับพลึงทะเลค่ะ
เป็นสัตว์ทะเลซึ่งเป็นญาติใกล้เคียงกับดาวทะเลเม่นทะเล
โดยมีลักษณะคล้ายกับดอกไม้มีส่วนที่คล้ายลำต้นเป็นข้อนะคะ
มีโครงร่างแข็งที่สร้างโดยสารละลายคาร์บอเนตในน้ำ
เนื่องจากว่าอาศัยอยู่ในทะเลจึงพบเป็นซากดึกดำบันจำนวนมากฝังอยู่ในหิน
ซึ่งถือว่าเป็นหินที่สะสมตัวอยู่ในทะเลเป็นหลักด้วยนะที่เราเห็นเนี่ย
สำหรับซากดึกดำบันไคลนอยหรือว่าพระพึงทะเลที่พบในประเทศไทยนั้น
สามารถพบได้ทั่วไปในชั้นหินปูนทั่วภูมิภาคเลยค่ะ
ตั้งแต่หินอายุออโดวิเชียนสี่ร้อยแปดสิบห้าล้านปีคุณแม่
บริเวณจังหวัดราชบุรี สระบุรี ลพบุรี สระแก้ว แล้วก็หินยุคไทแอสซิก
ล้านปีก่อนเนี่ยบริเวณจังหวัดลำปางในประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่พบชิ้นส่วนที่สมบูรณ์
เนื่องจากว่าอาจจะโดนกระแสน้ำโบราณพัดพาจนแตกไปแล้ว

ซึ่งซากดึกดำบันที่พบส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นเพียงส่วนของลำต้น
ที่เป็นลักษณะข้อนะคะคล้ายกับต้นไม้
จึงทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นชิ้นส่วนของต้นไม้
พอเขาเห็นอย่างนี้เขาก็คงตกใจเอ๊ะหน้าตาเหมือน
ถ้าเรามองก็ดูเหมือนเป็น อ๋อไปดูงานของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนก็บอกมีงดเค็มงดหวาน นี่ เนี่ย

อันนี้ต่อไปนี่เราต้องเป็นซากดึกดำบันอย่างนี้เหมือนกันเนาะ
ค่ะคุณแม่อันนี้เขาก็ฝังอยู่ในหิน พลาสติก
มนุษย์สมัยก่อนมีพลาสติกอยู่ในอยู่ในตัว
เพราะว่าแบบกินพลาสติกเข้าไปหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
สลายไหม เพราะมันสลายไปหมดแล้วยังไม่ได้ไปฉีดตอนนี้
ไม่แต่ไม่แน่คุณแม่เขาอาจจะเป็นคุณแม่
อย่างตอนนี้เราศึกษาป้าลูซี่ใช่ไหม
พอวันนั้นเป็นคุณแม่มาเนี่ยอาจจะทำไมยุคนั้นทำไมผู้หญิงสวยอะไรก็ได้

คุณแม่ต้องเอาตัวเองไปพิมพ์ร่างไว้
ไม่หรอกเดี๋ยวพอเวลานั่นก็ถูกทับถมอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ไปศึกษา แต่คุณแม่น่าจะไม่ใช่ดินทับถมนะคะ
อะไร ให้เป็นดรทัพ มีเป๋

มิวนิษฐาจัดเต็มร้องเต้นปาร์ตี้สละโสด

เห็นไหน โอ้โห
เอาละค่ะก็ใกล้วันวิวากันเข้าไปแล้ว
มกราคมปีหน้านี้นะคะ
มิวนิษฐาก็กับไฮโซที่เขาจะแบบว่าแต่งงานกัน
คือไฮโซเซนทาราพุทธนะฮะ
ก็ทั้งสองคนนี้นะคะก็เคยมาออกรายการของเรา

ผลปรากฏว่าเวลามันรวดเร็วมากเลยนะ
อีกแป๊บแล้วนะก็จะแต่งแล้วนะ
เพราะทั้งคู่เนี่ยเจอกันเนี่ยก็ใช้เวลา
มันเป็นเวลาที่มันใช่มากเลยทีเดียว
แล้วก็พร้อมตกลงโปรงใจจะใช้ชีวิตคู่กันเลยนะ
น้องมิวนี่เขาก็น่ารักนะตัวน้อยหนึ่งนะ

เวลาพูดจาแล้วดูแบบมีเสน่ห์มากเลยทีเดียว

ก็นี่เขาก็เรียกว่าเป็นการแบบว่า
ในช่วงระยะเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็ปล่อยแบบว่า
รูปแบบพรีเวดดิ้งออกมาเรื่อยเลยนะคะ
ทำให้แบบว่ามีการเซอร์ไพรส์จัดปาต้งปาร์ตี้กัน
อะล่าสุดนี่นะคะเพื่อนสนิทเขาก็จัดงานอันนี้ให้เลยนะ
มีอาทิแบบว่าแต้วนัทพรมิ้นชาลิดาวีวีโอเลต
งานเฮนไนท์ รู้จักไหมเฮนไนท์
เราจะจัดเมื่อไหร่อะเราอะ ยังเหรอ?
เขายังไม่ขอใช่ไหมก็เป็นการเรียกแบบว่าเสา
สาวเนี่ยนะคือตัวว่าที่เจ้าสาวกับเพื่อนเนี่ย
เขาก็จะมาสละโสดกันไงเขาก็จะแบบว่ามาจัดก่อนที่จะแบบว่า
ถึงงานแต่งงาน นะที่ฝรั่งเขาแบบว่า เป็นที่นิยมกันทำอย่างเงี้ย
ผู้ชายเขาจะมีนะผู้ชายเขาเรียกอะไรวะงาน
บัสเลอร์เออนี่เป็นต้นก็เรียกว่ามิวเขาก็จับไมค์ร้องเพลง นี่ เนี่ยร้องแล้วร้องแล้วร้อง
นี่ ฟังสิฟังสิ
น่ารักแต่พวกผู้ชายฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาก็จะไม่มางานแบบนี้นะ
ผู้ชายเขาก็จะไปแอบจัดของเขากันเองผู้หญิงก็จะไปจัดเพื่อเป็นการสละโสด
เฮนไนท์ก็คือแม่ไก่อะเนาะ นางแม่ไก่มันจะต้องไปไข่ไปออกไข่แล้ว

แล้วก็อย่างรุ่นนี้แล้วรุ่นพี่เจนนี่ก็คือต้องเริ่มมีลูก รุ่นนี้ก็จะแต่งงาน แต่งงาน
เอ๊ะพี่เมย์ก็น่าจะอยู่ยุคนี้ยุคใกล้แต่งงาน จริงเขาต้องเป็นรุ่นนู้น
ก่อน ไม่ไม่ไม่ไม่ว้ายคุณแม่ ดูสิ ถ้างั้นหนูต้องมีลูกแล้วนะถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่ทันแล้วคุณแม่ อ๋อเหรอ ต้องใส่
สามอยู่เนอะ เออเพิ่งสามสามเองแม่
เล่นกับ อ้วนรังสิตป่ะ ใช่ไหม เล่น เล่นหนังสิบแปด อืม
วัยโอลวน วัยโอลวนสิบแปดค่ะก็เลยรู้สึกว่าดูแก่มากเพราะว่าอยู่นาน ใช่สิบห้าปี มันอยู่นานเนาะ
แล้วค่ะอยู่นานแล้ว คุณแม่อย่ามาสิคุณแม่ หนูต้องยกมือสวัสดีค่ะอย่างนี้เลยค่ะ อยู่ก่อนเราอีกเนาะ
พี่เมย์ เอออย่ามาอย่างนี้ไม่ เอา เออไม่เอาคุณแม่อะ ไปที่คนนี้คุณเวียค่ะเขาบอกว่าโรแมนติกมาก ๆ ทีเดียว ทำไมกล้า พูดล่ะ ฉันชอบ
ลงคลิปโมเมนต์หวานครบรอบแบบว่า รักกับคุณเบลล่าปกติก็หวานอยู่แล้วนะ
คู่นี้ก็มีการแบบหยอกกันอะไรนู่นนี่นั่นโพสต์ข้อความหากัน
สำหรับพระเอกคุณเวียสุกลวะกับคุณเบลล่ารานี
ล่าสุดก็จะแบบว่ามีโอกาสพิเศษหน่อยเหมือนกับว่าจะเป็นวันครบรอบของทั้งคู่ค่ะ
โดยคุณเวียได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นบอร์ดแปะรูปคู่กับคุณเบลล่าในทริปที่ไปเที่ยว
แล้วก็รูปที่คุณเวียกดไลค์เบลล่าลองไปดู

เขาก็แบบชอบถ่ายรูปเขาก็เก็บรูปภาพเอาไว้
แล้วก็โพสต์ไปอันสุดท้ายมีดอกไม้สีขาววางอยู่ข้างด้วย
เรียกว่าลงโพสต์นี้ไปปั๊บ แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถึงความหวานของคู่นี้ค่ะ
ซึ่งคุณเบลล่าเองก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิ
เป็นรูปยิ้มแค่นี้สั้นเข้าใจได้
ช่วงแห่งแบบว่าเวทมนต์นะ
แต่เขารู้จักกันหลายปีมากแล้วนะคู่นี้นะ
เป็นเวลาเป็นช่วงแห่งความเวียโอ้ยหมั่นไส้
อิจฉาเอ้าไปดูจ๊ะอาสยาม ยังไงคะคนนี้คนนี้ก็
อิจฉาไหม พี่จ๊ะก็น่าอิจฉาไหมคนนี้
จ๊ะนี่เขาเดือดตอนนี้นะเขาไปเจอข้อความสาวบอกรักแจ็คธนพล
อันนี้ไม่หวานแล้วไม่ได้แล้ว
คือเป็นคู่ที่เรียกว่าครบรถนะฮะเนี่ยนะฮะสำหรับคู่ของสาวจ๊ะอาสยามกับหนุ่มแจ็คธนพล
ล่าสุดครับวันครบรอบสามปีที่ทั้งคู่คบกันมีเรื่องลุ้นมาฝากแฟนๆนะครับ
โดยสาวจ๊ะได้มีการโพสต์ภาพที่เจ้าตัวนั้นไปเจอในโทรศัพท์ของฝ่ายชาย
เป็นภาพข้อความที่มีสาวคนหนึ่งส่งมาหาหนุ่มแจ๊ค
โดยใช้คำพูดสนิทสนมราวกับว่าเคยพูดคุยกันมาก่อน

แต่หนุ่มแจ๊คนั้นได้ตอบกลับไปแบบงงว่าไม่เคยคุยกันและไม่อยากให้สาวจ๊ะเข้าใจผิด
โหยกว่าจะตอบรักไม่อะไรเนี่ยนะส่งมาอย่างนี้
อืมอะเนี่ยฮะแล้วอีกข้อความต่อจากหน้านี้คืออะไร
ซึ่งสาว จ๊ะก็เลย โพสต์รูปดังกล่าวนะฮะพร้อมแคปชั่นว่าแจ็คพอต พี่จ๊ะเขียนไว้อะ
วันนี้ครบรอบกับพี่แจ๊คสามปีปกติไม่จับโทรศัพท์พี่แจ๊คเลย
วันนี้ได้จับมาดูเจอข้อความนี้ชื่นใจมาก
ขอบคุณที่พี่ซื่อสัตว์กับความรักที่มีให้หนูทั้งต่อหน้าและรับหลังนะคะ
แต่งงใจกับผู้หญิงสมัยนี้ควรมีสำนึกที่ดีบ้างนะคะ

ทำให้มีแฟนแล้วก็เพื่อนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย
ส่วนทางด้านหนุ่มแจ๊คเองได้มีการโพสต์ภาพคู่สาวจ๊ะ
แล้วก็แคปชั่นว่าครบสามปีแล้วขอบคุณที่อยู่ข้างกันไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่จะอยู่ข้างเสมอในเวลาที่หนูต้องการ

รักหนูที่สุดนะคะ รักรัก
คนนี้นักร้องหน้าหวานนางเดือดมาก
เหรอ คนไหนคนที่ส่งมาบอกแล้ว เป็นนักร้องเหรอ บ้า ใช่ เออมาหาแจ็คนะพลเนี่ย นักร้อง อ้าว ไม่ใช่คนปกติ
เป็นแบบอยู่ในแวดวงนัก ร้องเลยเห รอ เป็นนักร้อง เลย เขาส่งมาให้ที่ไหน
บ้าเป็นนักร้องเลยเหรอ นักร้อง นักร้องหน้าหวานอืม แต่อย่างพี่จ้าเขา หรอ
นักร้องหน้าหวานเลยเหรอ ไม่เพราะว่าพี่จ๊ะเขาก็เขียนอยู่บอกว่าแบบคนสมัยนี้ก็แปลกดีเนอะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนทำไมถึงส่งมาหาอะไร

ใช่แล้วก็พี่แจ็คเนี่ยก็ไปตามง้อนังตอนแรกัยแบบหลอกด้วยนะ
นางคิดว่าหน้าหวานแล้วจะทำนางได้
หมายถึงคนเดิมเนี่ยเหรอ คนนี้คือเคยมาแบบ ทีนึงแล้วเหรอ ใช่ค่ะ นักร้องหน้าหวาน เอาอีกแล้ว
อันนี้คือเมื่อปีไอ้ข้อความก็เมื่อปีหกหนึ่งไงคะ เมื่อกี้มันมีเวลา

แต่ก่อนหน้านี้คนนี้เกือบทำชีวิตรักเขาพัง

ก็คือแบบส่งมาตามอะไรอย่างเงี้ยเป็นนักร้องหน้าหวานคนหนึ่ง เสียงเพราะหน้าหวาน เออเออ เสียงเพราะเหรอ นักร้องหน้าหวานมีตั้งหลายคนเนาะ ค่ายบอกค่าย บอกค่าย อะไร นักร้องแบบสตริงลูกทุ่งหรืออะไร ลูกทุ่งไหม ไม่ได้ค่ะเดี๋ยว ลูกทุ่งเลยลูกทุ่งเหรอ ลูกทุ่งลูกทุ่งหวานนะ เสียงหวานไหม แล้วหน้าหวานไหม หวาน เสียงหวาน เสียงเพราะเลยแหละแล้วก็ หน้าหวาน เต้นเก่งไหม เต้นเก่งไหม ไม่ค่อย ไม่ค่อยเต้นเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเต้น พุ่มพวงเหรอ คุณแม่เขาจะส่งมาจากไหน

แล้วยังไงคืออยู่ค่ายไหน โอ้ถ้าบอกค่ายพูดรู้เลย ตายไปเลย
ค่ายหนึ่งคนอยู่กันเต็มเลย พูดเป็นเล่น เดี๋ยวนี้มันเหลือไม่กี่คนพี่เมย์
ที่มันแบบยังมีผลงานมีอะไรอยู่อะ เหรอ ก็ค่ายเดียวกันนั่นแหละ
ไม่ไม่รู้คุณแม่ เอาอีกแล้วมันค่ายเดียวกันจะบ้าเหรอ โอ้ยก็ไปบ้านอาจารย์เป็นหนึ่งกันตลอดนี่

คุณแม่เคยเจอทั้งคู่
เจอแฟนเนี่ยจะ

เจนนี่ดีกว่าเป็นเรื่องของความแบบว่าน่ารักมีความสุข
คลอดลูกแล้ว ลูกชื่ออะไรรู้ป่ะ

หรือว่าโนล่ะ โนล่าเป็นฝรั่งอะเนาะ โนล่า
เป็นคุณแม่ป้ายแดงไปแล้วนะคะน้องน้องเจนนี่ของเรานะคะ
คลอดลูกคนแรกเนี่ยนะคะโนรานะเพชร
ก็ไม่ได้กี่วันเองนะสองกี่วันแล้วนะ
ไม่กี่วันนี้เอง ไม่กี่วันเองนะนี่ยังอยู่ในตู้อบกันเลยทีเดียว
เรียกว่าเป็นคุณแม่มือใหม่นะเหอลูกสุดฤทธิ์
ก็แค่เป็นเพิ่งสามวันเองเนาะเออน่ารักมากเลย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจนนี่เขาก็โพสต์โมเมนต์น่ารักเลยนะคะ
ระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกที่เป็นคลิปแบบว่าลูกสาว
อยู่ในอ้อมกอดของพ่ออุ้ยตัวแดงน่ารัก
แต่ก็มีแฟนบอกว่าน้องโนราถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะเลย
ตายแล้ว เหมือนพ่อ โอ้ยตายแล้วทรงแบบได้เลยนะ

จิ้มลิ้มอะ เนอะ ดูพลิ้มเนี่ยจิ้มลิ้มมากเลย อืม เออดูดิ
แก้ม สีชมพูอองตอง ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ล่าสุดเจนนี่เขาก็ได้โพสต์คลิปของน้องโนราอีกครั้งเนี่ย

นางนอนหลับปุ๋ยอมยิ้มนิดนี้
มันอยากจะลืมตาแล้วแต่ยังลืมไม่ขึ้นน่ารักนะ
เออมีอย่างนี้ดีก็เหมือนกันนะ เรามีกันไหม นะ
คุณแม่ คุณแม่ถามว่าเรามีกันไหม

คุณแม่มีลูกแล้วสองคนใครอะ
เลี้ยงดูอุปการะไว้

โตแล้วก็เข้ามัธยมแล้วก็ภาวนาอยู่ให้ สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้
ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยจนกระทั่งจบไป หลายรอบแล้ว ก็ดี
ลูกคนใหม่คะเอาไหมคะสักคนหนึ่ง เบ่งยังไงอะ ถามคำเดียวท่านจะเบ่ง
ยังไงนะนั่นเออ โอ้ยนี่ ถ้าสมมติได้ เออเผื่อต่อไป วัฒนาการดีไหมแม่
เผื่อคุณแม่กับดรมั่นคงในชีวิตรักกันแล้ว อย่าฉันไม่ชอบเด็กมาก

เพราะว่าอะไรรู้ไหมฉันรับไม่ได้ตอน
ห่างกันยี่สิบปีก็เด็กอยู่นะคะถ้าไม่ชอบเด็ก
ผู้ชายไม่เกี่ยว อันนี้เด็กเล็ก เพราะว่าเด็ก
โซหนุ่มเทสาวคนสนิททิ้ง
โดยบอกว่าผู้หญิงเนี่ยไปปีนเกียวพ่อ

พ่อแล้วบอกไปซื้อเลยพ่อมีรถเยอะแล้ว

ไม่ค่ะให้ซื้อให้ ผู้หญิง ซื้อ ให้ผู้หญิงดีกว่า

คล้ายกับว่าไปแบบพูดไม่ดีใส่พ่ออะไรอย่างนี้
แล้วทำให้แบบตัวพ่อเนี่ยไม่ชอบ
ผู้ชายสุดท้ายผู้ชายก็ถือโอกาสนี้ก็คือแบบเทไปเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้กรณีนี้มันไปตกอยู่ที่คุณแมทคุณสงกราน
ไงใช่ไหมแล้วเราก็ไปตามภาพกัน

เพราะว่าคุณแม่คุณสงการก็มีการเอารูป

คุณภัยวงเนี่ยก็ยังแบบออกงานด้วยกันอยู่
ครับนะฮะก็คือสรุปก็คือไม่ใช่

มันมีอะไรหลุดออกมาไงก่อนฮะคุณแองจี้

มันเรียกว่าคนก็สืบไปเรื่อยอะพี่

คือผู้หญิงออกมาโพสต์พาดพิงบอกว่า

ไม่อ่านเลยนะถามแองจี้

พูดบอกว่าผู้ชายเรื่องการดูแล
คบกันระหว่างคบกันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

เราก็ไม่อยากลง detail ไงว่าตกลงคือเรื่องจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงสุดท้าย

นี่อ๋อพี่หนุ่มเออหนูอ่านจากใครสักคน

ก็คือที่ส่งเข้าไปเพราะว่าอยากจะบอกแองจี้ว่า

เอาเหรอ

คู่นี้หนูรู้แล้วเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวน้อง

คือกลายเป็นว่าทางฝั่งผู้หญิงนะครับ

คุณไพรินเขาก็ออกมาเหมือนแบบ

เขาออกมาจากทางฝ่ายชายได้เนี่ย

เพราะที่ผ่านมาเหมือนตกอยู่ในนรก

เพราะว่าเขาเองอยู่ในสิ่งที่ดีอยู่แล้ว

คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ส่งเรียนต่างประเทศ

ไม่จำเป็นต้องไปขอใครถูกไหมฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการมาทิ้งท้ายว่า

ได้แต่ของปลอม เอออะไรอย่างเงี้ยพออยู่อยู่มาก็แบบ

เพราะได้มาก็ไม่รู้จะเป็นของปลอมหรือเปล่า
คือทางฝั่งไพรินออกมาพูดแบบนี้ใช่ไหม เอออะไรอย่าง ใช่

ก็คือคือพอมาล่าสุด

เหมือนแบบมีเพื่อนให้กำลังใจ

เพื่อนของคุณท็อปเขาก็ส่งไปให้

ก็คือมันเป็นแบบพวกข่าวซุบซิบส่วนใหญ่มันก็

เออมันก็ แบบเป็นแบบแนวสินแสเป็นหนึ่งอะเขาจะแบบ
มีดาราแบบให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย เยอะก็ให้กำลังใจ

มันก็คือก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
ก็สรุปว่าเขาคงเลิกกันมั้งเราไม่รู้

ในมุมของคุณท็อปเองก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเนอะ

ไม่ได้สนใจ หายไปจากโลกโซเชียลก็ยังปกติ

ก็ ไม่สนอะ

สอนยอดทั้งหมดคู่นี้ใช่ไหมคะ

น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเปิดในมุมของผมผมก็มองว่า ผมมองว่ายังไงอะ
เอ่อคุณแองจี้คุณมองไงอะผมถามก่อน จากอักษรย่อที่ฐานไม้เหรอ
ไม่อันนี้เรื่องนี้เลยของคุณท็อปกับคุณไพรินเนี่ยคุณมองยังไง
เรื่องเนี้ย ไม่หนูก็คงคิดว่าเขาถ้าเกิดเลิกกันก็อาจจะมีสองแบบ
ก็คือจบกันด้วยดีก็เป็นเพื่อนจบกันด้วยดีก็เป็นศัตรูค่ะ
ก็คือไม่ต้องเผาผีกันชาตินี้อืมคุณไปมองยังไงพูดยากเลยอะ
อันนี้คือด้วยความที่มันต้องรอมันต้องรอแบบพี่ท็อปพูดด้วยไง
เพราะอันนี้เราไม่รู้ว่าพอมันเริ่มมีประเด็นมาปุ๊บกลายเป็นว่า
คุณไพรินพูดแล้วมันก็เลยแบบเอ๊ะคนก็เลยไปตีประเด็นว่ามันเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า
เขาถึงแบบเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย อยากเลิกก็เลิกเลิกกันไปเถอะ
ไม่หรอกแต่ในมุมของผมเองอะผมมองอย่างนี้ว่าตัวตัวเอ่อ ผู้หญิงนะ
คือข่าวที่มันออกมามันก็ไม่ได้ออกมาจากคุณท็อปนะ
ไม่รู้มันมาจากยังไงเหมือนกัน มันเป็นข่าวที่เหมือนกับคนเอาไปเขียนกัน
อ่า อักษรย่อแหละ ถูกไหม เออเป็นอักษรย่อเป็นอะไรเป็นคือมันไม่ใช่อักษร
เป็นแค่เหมือนกับเป็นเป็นไฮโซต่างนานนู่นนี่นั่นแล้วมันอาจจะ
ฝ่ายหญิงอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวฉันหรือเปล่า ตัวฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้ง เป็นเรื่องของฉันหรือ เปล่า
ที่คุณท็อปเองไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยนะ แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ย อืมอืม
ฝ่ายหญิงแกก็ลงออกมารัวแบบนี้เลยเออมาแฉว่าอะไรนะ
ที่ผ่านมาเป็นยังไง ที่ผ่านมาเป็นยังไงเหมือนออกมาจากนรกนี่ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณท็อปแกก็ยังไม่เคยออกมาพูดอะไรตั้งแต่แรกก็ยัง ยังเงียบอยู่ใช่
ตอนแรกผมก็อ่านก็ติดตามข่าวนี้ตลอด
ผมก็ยังงงเอ๊ะทำไมฝ่ายหญิงถึงออกมาพูดแบบนี้
หรือพี่ท็อปอาจจะมองว่าเป็นผู้ชาย

คงไม่อยากออกมาพูดว่าเขาเป็นคนแบบหยุดหรือเปล่า

ถ้าตอนแรกฝ่ายชายเขาออกมาพูด
แล้วฝ่ายหญิงออกมา มาสวนอย่างเงี้ย มาสวน
ประโยคที่ประโยคอันนี้ผมยังพอเข้าใจนะ
แต่นี่คือฝ่ายชายเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยตั้งแต่แรก

มีข่าวอะไรก็ไม่รู้ออกมาอะไรอย่างนี้
แล้วฝ่ายหญิงออกมาสวนด่าเลยอย่างนี้
เหมือนแบบ แต่ข่าวนั้นบอกว่าผู้ชายเทไง
มันไม่มีใครไงไม่มีใครเป็นเจ้าของเรื่อง

ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นคู่นี้

แต่ผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องเขาแล้วมั้ง

เพราะว่าคำดันไปพูดว่าแบบไปเทเขา

ก็เลยเป็นเหมือนที่พี่อ่านไว้เมื่อกี้

ใช่ไหมว่าเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างนี้

คุณมันสาระไง

ไฟฟอลโลกำลังเริ่มส่องเราแล้ว อ่า

จะไปหาเรื่องไปทำไมของแบบนี้นะ เออจริง

ต่างคนต่างแบบว่าสาดโคนใส่กันอย่างนี้

เขาก็อาจจะคิดว่าคนรู้แล้วเป็นเรื่องเขาหรือเปล่า
เพื่อนในกลุ่มหนึ่งอาจจะรู้คิดว่าเป็น เอาทำให้ดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ถามคำ เอออันนี้ต้องถามเขาละถามเขาหน่อย เออ

ตัวเองมาแฉให้คนชาวบ้าน

เจ้าของเรื่อง ไม่ไม่อันนี้เนี่ยอันนี้พูดในลักษณะของผู้ใหญ่เลยนะ

พูดถึงภาพรวมนะไม่ได้เจาะจงเฉพาะคู่นี้หมาย

เอางี้ก็แล้วกันนะตอนรักกัน

ผู้ชายเขาฉลาดไง

พูดไม่พูดฉันไม่รู้แต่ฉันที่แน่คือฉันไม่พูด
พวกเธอเองก็ยังไม่รู้เรื่องซะด้วยซ้ำ

อ้าวหมดเวลาแล้วอะ อ้าวจบเลยเหรอ?

ยังไม่ได้เล่าอ่านข่าวอื่นเลย ข่าวอื่นธรรมดา สรุปว่า

จะต้องมาแฉความเลวร้าย

ที่คบมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย

หนึ่งมาจนถึงวันนี้มึงคบไปทำไม มันก็ไม่ต้องคบ
จะมารู้สึกตัวพอแล้วอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดเรื่องอย่างนี้ก็เงียบไปก็แค่นั้นแหละ
เออไปเคลียร์กันเองอยู่ในมุ้งในบ้านของตัวเอง
จะไม่อายเขาด้วยเข้าใจป่ะของแบบนี้
ไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชม พูดแล้วลมเสียมัน

สวัสดีครับ ขึ้นนะ สวัสดีค่ะ